คราวนี้นะทำไม่เนียน

ของมิจฉาชีพในรูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ

ว่าตอนนี้คุณกำลังคุยกับเจ้าที่รัฐจริงนะครับ

พวกมิจฉาชีพครับก็จะแต่งตัวนะครับ
ปลอมตัวเป็นเจ้าที่รัฐเลยนะครับ

คุณเนี่ยมีคดีนะครับ
หรือคุณมีหมายต่างๆนะครับ

แล้วสุดท้ายนะครับเขาก็จะให้คุณนะครับ
โอนเงินให้เขานะครับเพื่อที่เขาจะทำการตรวจสอบครับ

มันคืออะไรคะนายตำรวจหล่อท่านนี้คืออะไร

ผมให้พี่ดูปาก

ผมจะให้พี่ดูปากว่าเขาทำเนียน

อันนี้ไม่ใช่ปากของนายตำรวจท่านนี้เหรอ?

อันนี้คือที่ที่มิจฉาชีพทำ
ภูมิกับเมื่อวานนี้ใช่ไหม

แต่ทำเนียนกว่าไอ้มิจฉาชีพที่ทำ

การการขยับปากมันสอดคล้อง

เมื่อกี้พี่ไม่ได้ดูปากน้องตำรวจเขาไง
เขาหล่ออ่านะฮะ

มันจะโทรมาแบบนี้ตำรวจเขามาย้ำเลย
อ้างว่าเป็นตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐหลอกให้แอดไลน์
แล้วจะเปิดกล้องใช่ไหมวิดีโอคอลมา
นะฮะเหยื่อหลงเชื่อสิ

ไปข่มขู่ให้โอนเงินแน่นอนครับอย่าไปเชื่อ

ใจแล้วตำรวจเขาใช้วิธีการเดียวกัน
คือใช้แอปขยับปากแต่ว่าเป็นการพูดเตือน